แล้วมันก็หันกลับมาอ๋ออ๋อ เจรจากันได้ ไปหมดแล้วจริง

ไปหมดแล้วน้องใบตอง เขายืนคุณเวลามันเห็นอะไรแปลกๆมันแบบขอคุยด้วยหน่อย มันมีมันมี มันบางคนเหมือนคุยกับงู
คุยกับตัวเงินตัวทองอะไรอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ย คุยรู้เรื่องก็ว่ากันไป
คุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องราวของความเชื่อกันหน่อยวันนี้เรารวบรวม

ดูบอกเลยว่าพลาดไปที่แรกนะครับไปดูเรื่องราว

ที่มันมาเป็นช่อเลยล่ะครับ

อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ไปเจอกับ
นายกลวัฒน์แสงมณี

คือปกติเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเนี่ย
มันก็ปลูกเรียงลายอย่างนี้แหละทั่วไป

มันดูผิดแปลกจากต้นอื่น
เนี่ยดอกเต็มไปหมดเลย ปกติมันจะชูช่อมาสักกี่ดอกอะดอกนึงเออดอกเดียวมีแต่ดอกสวยจังเลย
ไหมต้นทานตะวันนะเท่าที่เคยเห็นนะนะ ใช่ไหมต้นหนึ่งดอกหนึ่ง
มาณนั้นอะ แต่เนี่ย มาเป็นช่อเลยครับ ดอกเต็มไปหมดเลย ยี่สิบเก้าดอกได้ครับเอา อ๋อเหรอ มาเป็นช่อ ก็ดีสิ

เขาคือเอาจริงผมก็เคยเห็นต้นทานตะวันที่มัน
ในต้นเดียวนะ มันก็มีโอกาส มันก็มีโอกาสนะ

แต่มาเยอะขนาดนี้อันนี้ก็เรื่องแปลกอยู่
อ๋อนี่คือเยอะมาก ตั้งยี่สิบเก้าดอกก็ถือว่าเยอะนะจ๊ะ เออก็แล้วแต่แล้วแต่ผมแต่แต่ส่วนตัวผมนะผมผมดอกเดียว ต้นนี้อาจจะบำรุงดีก็ได้
เนาะไปต่อดีกว่าคุณชนะที่วัดทรงเสวยอยู่ในอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชายนาฏนะคะ
มีนักท่องเที่ยวรวมไปถึงนักเสี่ยงโชคจำนวนมากเลยเขา
ดินทางมาที่นี่พร้อมกับไปกระซิบขอพรจากรูปปั้นไอ้ส้มฉุน อ่าบรรยากาศที่นี่ก็เลยคึกคักกันตลอดทั้งวันแบบนี้นะคะ ไอ้ส้มฉุน
แต่ว่าทุกคนน่ารักมากสวมใส่หน้ากากอนามัยคุณเห็นไหมไปกระซิบอะไรอย่างนี้ไม่ต้องถอดหน้ากากนะคะ
ส้มฉุนได้ยินนะคะคุณสวมหน้ากากไปแล้วก็ไปกระซิบแบบกระซิบห่างไม่ต้องสัมผัสกันก็ได้ นะ
จากนี้เขาบอกชาวบ้านบางส่วนก็มีการนำของเส้นไหว้ไปแก้บนกันเยอะมากเลยนะคะรวมไปถึงเสี่ยงเซียมซีแล้วก็จุดทูบมงคลเสี่ยงทาย
เพื่อนำ ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภว่ากันแบบนี้ บรรยากาศการซื้อขายลอตเตอรี่ที่บริเวณที่หน้าธนาคารกรุงไทยสาขาชัยนาทเนี่ยค่ะต้องบอกว่าคึกคักมากเหมือนกันเพราะว่าหลังจากที่เขาไปขอโชคขอลาภกันเรียบร้อยแล้วก็เดินทางไปซื้อลอตเตอรี่นะคะเพราะว่าจุดตรงนี้เป็นจุดที่ขายลอตเตอรี่ฮอตฮิตมากจุดใหญ่ของจังหวัดชัยนาทเลยนะคะเขาบอกเอางี้เลขที่ขายดีอะดิฉันเชื่อว่าหลายๆคนอะก็ก็ซื้อประมาณนี้แหละ เลขที่ขายดีไปถามอืม
ค้ามาก็จะเป็นเลขช่วงวันสงกรานต์ ใช่ไหมคะมาแบบสิบสาม สิบสี่ สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะที่ขายดิบขายดีนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วมันความน่าจะเป็นมันเกิดขึ้นได้หมดเลขอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งสิ้น นะ อ๋อ จริง ขายดีไม่ว่าแต่อย่าขายแพงเกินราคาอันนี้ไม่ดี จ้ะ เออ อันนี้ผิดกฎหมายนะ ใช่อะใบละแปดสิบก็พอแล้วนะส่วนที่วัดอุทุมพระรารามหรือวัดไผ่แขกจังหวัดสุพรรณบุรีที่นี่ก็ยอดฮิตเหมือนกันนะ มีนักท่องเที่ยวนักเสี่ยงโชคแวะเวียนไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อืม
ในช่วงสงกรานกันตลอดทั้งวันโดยเฉพาะจุดนี้ค่ะหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้าจุดนี้แหละที่มีชาวบ้านนำพัดลมไปถวายเป็นการแก้บนกันเพราะว่าใครที่โชคดีจากการขอพรหลวงพ่อแล้วก็จะนำพัดลมนี่แหละมาแก้บนแล้วไม่แค่นั้นเนี่ยค่ะสิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ก็คือเสียมสี่ยั
ลุ้นกันมากมายทีเดียวนอกจากนี้นะยังมีชาวบ้านไปขอโชคลาภจากรูปหล่อไอ้จ้อยเด็กวัดไผ่แขกหรือชาวบ้านเขาจะเรียกว่ากุมารเก๊กหล่อด้วยไปดูไปถ่ายรูปไปขอพรกันแล้วก็นำสิ่งที่เห็นจากก้านทูบไปเสี่ยงโชคส่วนบางคนนะบอกมาที่นี่ไม่พอแค่นี้หรอกต้องไปกระซิบขอพรพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีแล้วก็ส่องดู
ลานตาไปหมดคุณชนะคุณใบตอง อะเลือกกันไปตามอัธยาศัยนะคะ เนาะ โอ้โหรูปขุนช้างใช่ไหมแหมช่วงนี้กำลังดังเลยนะ ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี เอ้าไปดูเรื่องต่อไปที่ศาลคุณยายพูนศรีใกล้สามแยกทางเข้าสถานีตำรวจภูธรลานสักจังหวัดอุทัยธานีมีชาวบ้านนะมากันเยอะเลยนี่เครื่องเส้นไหว้นะครับเขามาใช่ เออคุณไง แก้บนกันเขาบอกว่าสมหวังมา
แล้ว และยิ่งช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้ก็มักจะมีผู้คนมากราบไหว้ขอพรกันนั่นแหละส่วนใหญ่ก็มาขอนู่นนี่นั่นขอเรื่องของโชคของลาภนั่นแหละครับ
ก็ได้กันไปอันนี้ผมไม่บอกแล้วกันใครได้อะไรเพราะเขาได้กันหลากหลาย
คบกันทุกเลขคบกันทุกหลักเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
ชาวบ้านเขาบอกว่าให้ความสนใจมากเป็นพิเศษกับเลขทะเบียนรถกระบะที่มาแก้บน
มีอยู่คันหนึ่งเขาขับมาแล้วก็มาแก้บนด้วยแต่ไม่รู้เหมือนกันนะทะเบียนอะไรผมจดไม่ทัน ยังไง อ่า
เขาบอกแค่ว่ามาแก้บนแล้วไปแล้ว ใช่มาปุ๊บไปปั๊บมาเร็วเค็มเร็ว
ยังไงซะเป็นเรื่องราวของความเชื่อไม่ว่าจะสารไหนเขาก็มีความศักดิ์สิทธิ์ของเขา
แต่ยังไงสักความเชื่อของใครของมันไม่ไปลบหลู่กัน
ยังไม่หมดค่ะเรื่องของความเชื่อวันนี้ขอจัดเต็มหน่อยละกัน
ไปต่อเลยที่จังหวัดเชียงใหม่ไปวัดล่ามช้างอำเภอเมือง
เป็นวัดเก่าแก่นะคะอายุกว่าเจ็ดร้อยปีแล้ว
แล้วที่วัดแห่งนี้ก็คือมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อย่างพระเจ้ามุกดอกไม้สมปรารถนาศรีเมืองเชียงใหม่
ซึ่งมีชาวบ้านก็แวะเวียนกันมาแบบกราบไหว้เนอะ
เสริมสิริมงคลกันไปขอโชคขอหลับขอพรกันนะคะ
บางคนก็หลังจากขอพรแล้วไปส่องที่อ่างน้ำมนต์
เพราะเขาว่ากันว่ามีคนที่เคยถูกรางวัลมาแล้วถึงสิบหกงวดซ้อน
ซึ่งมันก็เป็นเพียงแค่เรื่องเล่านะคุณผู้ชม
ไม่ได้หมายความว่าทุกคนไปแล้วจะถูกสิบหกงวดนะ
ส่วนอีกหนึ่งจุดก็คือรูปปั้นฤษีนารอด
ที่นี่ก็มีคนนำมาไว้ภายในอุโมงเจดีของวัดนะคะ
ชาวบ้านเขาฮือฮามากเลยเพราะว่า
คือเขาบอกอย่างนี้มีคนที่นำตัวเลขต่างไปซื้อลอตเตอรี่นั่นแหละ
แล้วมีคนถูกรางวัลเมื่อไหร่ที่มีคนบอกต่อเมื่อนั้นจะดังเสมอ
ก็เลยเป็นเรื่องที่แบบน่าแปลกมากเพราะว่าเป็นรูปปั้นของฤษีเป็นท่านั่งที่เหมือนเขียนอะไรบางอย่าง
ก็เลยนำตัวเลขนี้ไปซื้อเขาว่ากันแบบนี้นะคะ
แต่ละคนก็เห็นตัวเลขที่ไม่เหมือนกันว่ากันแบบนี้ละกัน
อันนี้มันแล้วแต่จินตนาการของใครของมันนะคะ
แล้วแต่กล้องด้วยนะว่าใช้กล้องของมือถือรุ่นอะไรถ่าย
มันซูมได้มากน้อยขนาดไหนแต่ ไม่เกี่ยวทั้งหมดทั้งมวล
มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลดูแล้วฟังแล้วใช้วิจารณญาณในการรับชมกันนะคะ